ไปรอบวางระเบิดหลายจุดที่พัทธลุงนะครับ
ตำรวจเองก็ต้องไล่ดูจากกล้องวงจรปิด
แล้วไปเจอภาพของกลุ่มวัยรุ่นชายต้องสงสัยห้าคนนี้ครับ
ขี่รถจักรยานยนต์ไปขอเติมน้ำมัน

ซึ่งตำรวจเอาภาพนี้ไปให้พยานซึ่งเป็นร้านที่เสียหาย
ดูเขาบอกว่าคล้ายกับกลุ่มคนที่เข้าไปก่อเหตุนะครับ
นี่คือภาพจากกล้องวงจรปิดที่ร้านขายของชำ
อยู่ที่ตำบลหานเทาอำเภอปากพยูนที่พัทธลุงนะครับ
จากภาพวัยรุ่นห้าคนใช้รถจักรยานยนต์เป็นยานพานะถึงสี่คัน
ทำทีไปเติมน้ำมันหนึ่งลิตรที่ร้านขายของชำดังกล่าว
ว่าจะเป็นกลุ่มผู้ต้องสงสัยร่วมกันก่อเหตุรอบวางระเบิด
ในพื้นที่อำเภอปากพยูนเพราะว่าได้รับการบอกเล่าจากเจ้าของร้าน
ชายกลุ่มนี้พูดภาษายาวีฟังไม่รู้เรื่องครับ
จากการตรวจสอบพฤติกรรมท่าทางการยืนเอามือไขว้หลัง
เหมือนเป็นการสังเกตการณ์อะไรสักอย่างแล้วเหมือนพวกเขาได้รับการฝึกฝนมานะครับ
โดยเฉพาะบุคคลเสื้อเหลืองในภาพเมื่อสักครู่ผู้เสียหายระบุว่า
ลักษณะคล้ายกับผู้ชายที่เข้าไปลอบวางระเบิดในพื้นที่อำเภอปากพยูนด้วย
เสื้อเหลืองคือคนที่ขี่รถเข้ามาคันนี้
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่สงสัยว่ากลุ่มวัยรุ่นดังกล่าว
เป็นกลุ่มที่ขับรถขี่เข้าไปดูลาดเหลาแล้วก็ชี้เป้าว่าตรงไหนจะก่อเหตุ

ผู้ต้องสงสัยคงเห็นว่ามีกล้องวงจรปิด
ก็เลยไม่ลงมือก่อเหตุที่ที่ร้านนี้นะครับ
ก็เอาคำบอกเล่าแล้วก็ไปสเก็ตภาพของผู้ต้องหา
ที่ศูนย์พิสูจน์หลักฐานเก้าจังหวัดสงขรา
ส่วนเส้นทางของคนร้ายที่ก่อเหตุในพื้นที่อำเภอปากพยูนนั้นคาดว่า
จะใช้เส้นทางเข้ามาทางบ้านป่าบะที่อำเภอป่าบอน
ผ่านตำบลหานเทาแล้วก็เลี้ยวขวาเรียบทางรถไฟ
ไปทางเส้นทางบ้านควนเผยนะครับไปวางระเบิดรางรถไฟที่บ้านใส่ผวนตำบลดอนประดู่
แล้วก็ขี่ไปตามถนนเส้นในหมู่บ้านไปออกถนนใหญ่สายดอนประดู่ปากพยูนครับ
แล้วก็ไปก่อเหตุวางระเบิดร้านขายของชำในพื้นที่ตำบลดอนประดูก
แล้วก็มุ่งหน้าเข้าไปก่อเหตุวางระเบิดในเขตเทศบาลตำบลปากพยูนรวมสิบจุด

ด้านเจ้าหน้าที่เชื่อว่ากลุ่มคนร้ายที่ก่อเหตุทั้งในสตูนและพัทธลุงนั้นเป็นทีมเดียวกันครับ
แล้วก็แยกกันทำงานเป็นสองกลุ่มปฏิบัติการก่อเหตุในพื้นที่สองจังหวัดนะครับ